แต่ว่าณตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการหารือกัน ว่า จะใช้สนามแห่งไหนเป็นสนามในการจัดการแข่งขัน ครับก็ ดู
ใช่ครับก็ดูว่าจะใช้สนามนะครับ
จริงแล้วหนึ่งในนั้นก็คือสนามติลสุรานนท์นะครับที่จังหวัดสงขลา
ต้องบอกว่าในช่วงการแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก็เคยไปทำการแข่งขันที่นั่นมาแล้วนะครับ
ความเคลื่อนไหวการเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก
สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ไทยจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ล่าสุดทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังเจรจากับทั้ง
อากิระนิชิโนกุญสือชาวญี่ปุ่น รวมทั้งทีมชาติปานามาด้วยนะครับ
มีเงื่อนไขในการอุ่นเครื่องอย่างไรนะครับเพื่อที่จะสรุปในเรื่องของสนามแข่งขันในนัดนี้ด้วยนะครับ
ที่เคยใช้เป็นสังเวียนอุ่นเครื่องกับคองโกมาแล้วนะครับ
และอีกหนึ่งสนามคือสนามติณสูลานนท์ที่สงขลานะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีด้วยนะครับที่นั่นนะครับ
ตอนนี้ต้องรออีกครั้งนะครับว่าจะมีการสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเลือกสนามไหนในการจัดการแข่งขันในเกมนัดนี้นะครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะกองกลางทีมชาติเวียดนามเหงียนกวางไห่นะคะเขาก็ออกมาเปิดใจผ่านสื่อค่ะ
เขายอมรับนะคะว่าการเจอกับมาเลเซียอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่เขาบอกว่าสามารถควบคุมได้
ผิดกับการเจอกับทีมชาติไทยซึ่งเป็นคู่แข่งทีมเดียวที่สร้างความลำบากให้กับทัพดาวทองได้มากที่สุดในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะครับ
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยว่าการเจอกับทีมชาติมาเลเซียอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่าย แต่ว่าทีมชาติไทยเป็นทีมเดียวที่สามารถสร้างความลำบากให้กับเวียดนาม และถึงแม้ไทยจะแพ้มาเลเซียมา แต่ก็ยังสร้างความลำบากให้กับเวียดนามอยู่ดี
เหมือนเกมที่เจอกับไทยเอาเป็นว่าดูกลัวไทยมากกว่าแหละ
นะครับก็เป็นการยกยอคู่แข่งด้วยแหละครับ
จริงแล้วทั้งไทยเองหรือว่ามาเลเซียที่ทางเวียดนามจะเจอเนี่ย
นัดต่อไปถือว่าเป็นเกมที่สำคัญของทั้งทั้งคู่นะครับ

เราก็ต้องดูผลการแข่งขันในคู่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
เพื่อโอกาสที่จะก้าวสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในรอบคัดเลือกนะครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือไทยอยู่อันดับที่สาม ใช่
เวียดนามอยู่อันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยมาเลเซียแล้วก็ไทยนะคะ ครับ นะครับ
อะย้ำโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มจีนนัดที่หก
ทีมชาติไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ต้อนรับอินโดนีเซียในวันพระหัสบดีที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เดี๋ยวรอการยืนยันเวลาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยังถ่ายทอดสดฟุตบอล
ทีมอันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้อีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องรอยืนยันในเรื่องทั้งสนามแล้วก็เวลาการแข่งขันกันอีกหนึ่งทีนะครับ
แต่แน่นอนว่าทั้งสองเกมนะคะทั้งเกมอุ่นเครื่องกับปานามาและฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบหก ที่จะเจอกับอินโดนีเซียไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดแน่นอน ครับ